นี่เลยภาพนี้ที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดีย

หลายคนวิพากษ์วิจารณ์ถึงการลงโทษของครู

มีการแชร์ภาพของเด็กอนุบาลเป็นเด็กผู้หญิงค่ะ

บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนบ้านสำโรง
ที่ตำบลศรีนรงอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์

เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
โดยพ่อของน้องผู้หญิงบอกว่า

บอกว่าลูกสาวโดนครูมัธยมจับลงโทษ

ใช้สก๊อตเทปมัดมือแล้วก็ปิดตา
เพราะว่าเด็กคนนี้ไปฉีกกระดาษ
ฉีกหมดไปสามรีมคือสามปึ้งใหญ่ๆนี่แหละ ค่ะ อืม
แล้วก็มีเพื่อนลูกสาวอีกคนนึงโดนเหมือนกันเลย

ซึ่งภาพที่ได้มาเหมือนเป็นภาพหลุด
คนถ่ายน่าจะเป็นครูประจำชั้นนะคะ
ทีนี้ทางด้านคุณพ่อก็สงสัยแหละว่าเอ๊ะทำไมล่ะ
เด็กอนุบาลตัวแค่นี้ฉีกกระดาษหมดสามรีมได้เหรอ
คือพ่อเขาตั้งข้อสงสัยตั้งข้อสังเกต
แล้วก็บอกว่าเด็กร้องไห้สะอื้นจนตัวสั่นไปทั้งตัวแล้ว
คือกลัวว่าคุณครูจะจับส่งตำรวจ
เพราะว่าคุณครูอาจจะมีการขู่เด็กเอาไว้
แล้วก็หลังจากนั้นครูก็มีการมัดมือปิดตา
พาเดินจากอาคารมัธยมมาอาคารอนุบาล
ซึ่งเด็กก็กลัวว่าแบบเอ๊ะหนูจะโดนอะไรอีกไหม
เด็กก็ตัวเล็กนะเอกอนุบาลเองด้วย
ใช่ พอเห็นเรื่องแบบนี้ในโลกโซเชียลมีเดีย

บ้านของน้องมุกนามสมมุติ

แต่ว่าไม่พบตัวน้องมุกก็เลยสอบถามไปยังเพื่อนบ้าน
ทราบว่าแม่พาไปฝากไว้กับญาติที่อยู่ใกล้เคียง
ทีนี้ทีมข่าวก็ยังไม่หมดความพยายามนะ
ยังเดินทางต่อค่ะไปถึงบ้านญาติ
พร้อมทั้งสอบถามข้อเท็จจริง
พอไปสอบถามข้อได้จริงญาติของน้องมุกก็เล่าให้ทีมข่าวฟังค่ะ
บอกว่าโอ๊ยหลานฉันเนี่ยนะเล่าให้ฟัง

ครูให้รุ่นพี่มัธยมตามไปพบ
เพราะว่าคุณครูจะลงโทษเรื่องที่เด็กไปฉีกกระดาษ
แต่ว่าให้รุ่นพี่เป็นคนลงโทษซึ่งครูไม่ได้ลงโทษเอง
อันนี้ญาติบอก เพราะฉะนั้นฟังเสียงญาติเล่าเรื่องนี้กันค่ะ
หลานเล่าให้ฟังว่าคุณครูมัธยมเป็นคนสั่งให้พี่มัธยมทำค่ะ

ค่ะ ก็คือน้องเขาไปเล่นกระดาษ
เล่นสามคนมั้งแต่ว่าพอพอถึงเวลานอนกลางวัน
คุณครูมัธยมคนนี้เขาเขาให้พี่มัธยมไปตามเด็กสองคนนี้มา
แล้วก็สั่งสอนพูด เขาก็พูดสอนอย่างดีแหละค่ะ เออครับ
น้องเขาบอกหนูนะ นี่หลาน หนูเล่าให้ฟัง ครับครับเออ
เสร็จแล้วเขาก็นี่แหละค่ะปิดตาปิดมือ
บอกที่ป้าเซียวเป็นคนทำ ครูไม่ได้ลงมือเอง ค่ะ
ไม่ได้ลงมือเองครูเขาก็สอนเด็กอย่างดีนั่นแหละ
ด้านน้องมุกเองก็ยอมรับว่าไปเล่นกระดาษของคุณครูกับเพื่อนจริง

พร้อมทั้งบอกด้วยบอกว่าคือบางคนห่วงเรื่องความรู้สึกไงคะ

มุกบอกว่าไม่ได้กลัวที่ถูกมัดมือแล้วก็ปิดตา
ตอนนี้ถามว่ายังอยากไปโรงเรียนอยู่ไหม

แต่ว่าผู้ปกครองยังไม่ให้ไป
คือห่วงแหละว่าไม่รู้ว่าไปแล้ว
สภาพจิตใจเด็กจะเป็นอย่างไรหรือ ว่าจะเจออะไรอีก บ้างอืมจะเจอแบบนี้ไหม
ใช่ เพราะฉะนั้นสอบถามเรื่องนี้กับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสำโรงนะคะ
ท่านผอประทักษิณเครือผืออยู่ในสายกับเราแล้ว

คุณวรยาคุณสุภานีครับ สวัสดีครับ ค่ะ

ข้อเท็จจริงคือมันเป็นขั้นเข้าใจผิดกันเหมือนเหมือนที่ข่าวออกไปนะครับ
ค่ะ เข้าใจผิดว่ายังไงคะเป็นการสอนเด็กแสดงบทบาทสมมุตินะครับ อ๋อ แสดงบทบาทสมมุติยังไงใคร
เป็นตัวละครอะไรบ้างคะท่านผอ นักเรียนมสาม คือคือเด็กไปไปเล่นของเขาก็เลยครูจับมา จับมาแล้วก็
มาเล่นบทบาทสมมุติว่าถ้าหนูไปโตขึ้นแล้วไป
เล่นอะไรของพวกนี้แล้วมันจะถูกตำรวจจับตำรวจจับยังไงลูกมสามก็เลยมาสาธิตให้ดูอย่างนี้นะครับ
ก็คือวิธีการที่พี่มสามสาธิต

พันมือน้องแทนกุญแจมืออย่างนี้เหรอคะ?

คุณครูเองก็สอนบอกว่าวิธีการลงโทษก็คือลักษณะแบบนี้นะคะ
แล้วก็เป็นคนถ่ายคลิปเอาไว้อย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ถ่ายคลิปนี่เป็นเป็นถ่ายคลิปตอนที่ผู้ปกครองเด็กมาเห็นอยู่ที่อนุบาลครับ
คุณครูที่ทำนั้นไม่ได้ถ่ายคลิปครับไม่ได้ถ่าย

พอพอมัดมือแล้วก็คือเหมือนทำกุญแจมือนะครับแล้วก็คุณครูก็สอนอีกว่า
ถ้าโดนจับคุกนะจะต้องไปติดคุกนะ
เขาจะปิดตาแบบนี้นะก็เลยเอาผ้าปิดตา ผอคะ
แต่ว่าใช้บทบาทสมมุติใช้ระยะเวลานานไหมคะ

ใช้เวลาประมาณไม่ถึงสองนาทีครับ

ตอนเดินจากห้องมัธยมมาห้องอนุบาล

เห็นว่าน้องร้องไห้สะดึกสะอื้นตัวสั่นด้วยตรงนี้
เนี่ย ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เด็กไม่เด็กไม่ได้ร้องไม่ได้ตัวสั่น
เด็กไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเลยครับ
ค่ะแล้วตอนนี้กำลังใจ

แต่อีกคนหนึ่งเขาไปกับผู้ปกครองครับ
ไปต่างจังหวัดกับผู้ปกครอง

ก็เลยไม่ได้มาเรียนวันนี้ครับ
ค่ะแสดงว่าน้องที่เกิดเหตุ

ที่ที่เข้าเรียนบทบาทสาธิตอย่างนี้นะ
ก็คือเด็กมาเล่น
ก็เอามาครูก็ตั้งใจมาสอนนะครับ
ค่ะ อ่า สรุปว่าไม่ใช่การลงโทษของครู

ค่ะเป็นวิธีการสอนในรูปแบบที่ทำให้เด็กได้เห็น

คุยกันวันพรุ่งนี้ก็ นัดกันเพื่อที่
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ของของนักเรียนทั้งสองคนนี้

อีกคนหนึ่งก็มีมีพลังงานก็เลยนัดกันพรุ่งนี้ครับ

ก็จะ นัดคุยกันให้ให้เข้าใจ

ผู้ปกครองทั้งสองคนเข้าใจแล้วว่า
เป็นการแสดงบทบาทสมมุติของนักเรียน

ถือว่าเรื่องนี้เราได้ทำความเข้าใจกันแล้วนะคะ
ทั้งทางโรงเรียนกับทางสื่อทางประชาชนที่ชมข่าว
รวมถึงทางผู้ปกครองครอบครัวเองด้วย

ถึงเรื่องของรูปแบบการเรียน

ขอบคุณผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสำโรงนะคะ

ก็ชี้แจงเรื่องนี้เคลียร์จบกันเรียบร้อยนะคะ